ไปที่กระบี่ครับอันนี้มีมิจฉาชีพ

แล้วอ้างว่าอ๋อเฮียเจ้าของร้านให้มาเอา
เฮียเจ้าของร้านเนี่ยตั้งวงเล่าอยู่
ปรากฏอ้าวหลอกเขาซะอย่างนั้นนะ
เป็นวงจรปิดหน้าร้านนัดเลิศรสเมี่ยงปลาเผา
ทางขวาเนี่ยคนก่อเหตุนะคุณผู้ชมฮะ ทำเป็นคุยมือถือด้วยคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วก็บอกเอาไก่ต้มหน่อยไก่ต้มแล้วก็ลิ้นหมูต้มพะโล้มา
อะพนักงานร้านก็สับสับสับให้สับไก่ต้มไปตัวหนึ่ง
แล้วก็ลิ้นหมูต้มพะโล้ไปสองชิ้นข้าวเหนียวอีกสี่ห่อ แล้วคนนั้นคนที่เป็นคนร้ายนะ
บอกกับพนักงานร้านว่าเฮียเจ้าของร้านนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านเนี่ย
สั่งให้ออกมาเอาเอาพนักงานร้านก็เห็นว่าอ๋อเฮียสั่งเหรอได้เลย
สับไก่สับลิ้นหมูใส่กล่องใส่ถุงเอาไปให้ครับ อื้อหือ
ผู้ชายคนนี้ก็หิ้วอาหารขี่รถออกจากร้านไปก็ได้อาหารไป
คล้อยหลังผู้ชายคนนี้ออกไปไม่นานครับ พนักงานร้านเอะใจไงพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
ครับโทรเลยเฮียเฮียเห็นบอกจะให้เอาเนี่ยเหรอ
ไก่ต้มไปเหรอปรากฏไม่ใช่ เฮียบอกเปล่านะเฮียเปล่า
เฮียไม่ได้จะเอาซะหน่อย โดนหลอกซะแล้ว ค่ะ สมอ้าง
สมอ้างครับพนักงานก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลเพื่อเตือนภัยนี่
หน้าตาของคนก่อเหตุนะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ค่ะ
พนักงานร้านชื่อพี่รัติมาครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของร้านก็เฮียคนนั้นนะนะ
มักจะให้คนมาเอาของกินที่ร้านเป็นประจำ อ๋อก็เข้าใจได้ถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ฮะแต่คนที่จะมาเอาของที่ร้านเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยซ้ำหน้าหรอก
พนักงานก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ผู้ชายคนนี้คนที่เป็นมิจฉาชีพนะทำเนียนมากเลยอะ
ดูไม่มีพิรุธเลยทำทีเดินไปเดินมาแซงว่าคุยกับเจ้าของร้าน
เหมือนคุยกับเฮียให้ได้ยินเสียงพนักงานจะได้ตายใจ
ก็เลยจัดการสับไก่แล้วก็ลิ้นหมูใส่กล่องใส่ถุงให้ไปครับ ของที่จัดให้อะ
มูลค่ารวมนะหกร้อยกว่าบาทครับโอ้ โห ค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยไปเปิดกล้องวงจรปิดที่ร้านดูก็เห็นว่า
ผู้ชายคนนี้ที่แท้แล้วเป็นสามีของอดีตพนักงานคนนึง
ที่โดนไล่ออกไป คือเฮียเคยไล่พนักงานคนหนึ่งไป ครับ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นสามีพนักงานคนนั้นแหละโดนไล่ไปหลายเดือนแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะเพราะโกงเงินร้านไปครับ อ๋อ
โอ้โหนี่กลายเป็นว่า ทั้งอดีตพนักงานซึ่งเป็นผู้ หญิงนะ ค่ะ
กับตัวสามี มิจฉาชีพทั้งคู่เลยอะ ก็สินเสมอกันน่ะ
ศีลเสมอกันครับ คุณชานัทธนนท์โอ้โหชื่ออ่านยากมาก
คุณชานัทธนพรครับเจ้าของร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุแล้วนะ
เขาไปแจ้งความไว้ที่สภเมืองกระบี่แล้วให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดี
แล้วก็ไปสอบถามจากร้านค้าอื่นๆโอ้โหปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
ก่อเหตุลักษณะนี้กับร้านอื่นมาแล้วหลายครั้งครับ โอ้ระวังเลยถ้างั้น
เขาก็เลยไม่อยากปล่อยให้เป็นภัยกับร้านอื่นอีกส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาก่อเหตุเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหลือเกินจริง ยังไงคะ?
มอเตอร์ไซค์ก็ขโมยมา โอ้ชีวิตนี้จะขโมยทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่มีของตัวเองเลย โอ้โหแล้วตำรวจกำลังออกหมายเรียกให้ชายคนนี้มาพบนะครับ ค่ะ
อันนี้ออกหมายเรียกก่อนนะยังไม่ใช่หมายจับนะฮะ
แสดงว่าขโมยเป็นอาชีพเลยนะนะมีอาชีพเป็นขโมย นะ ใช่